เหตุระทึกกลางเมืองตากเลยนะฮะ
เพราะว่ามีการขโมยรถแล้วก็ขับหลบหนี
รถคันแรกถูกขโมยไปขับหลบหนีไปอยู่กลางทาง
แล้วก็ไปเปลี่ยนอีกคันหนึ่งเป็นรถแต่งซิ่งสีม่วง
ขับฝาเข้าไปกลางเทศบาลเมืองเลยคุณผู้ชมฮะค่ะ
จนเป็นเหตุให้ตำรวจต้องไล่ล่านะครับ
และท้ายที่สุดคนในรถเป็นใครรู้ไหมฮะเป็นพระสงฆ์
แต่กว่าจะสยบเหตุการณ์นี้ได้ใช้เวลาอยู่นาน
แล้วก็ไล่ล่ากันเป็นระยะทางไกลเหมือนกันนะฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว

นี่แหละฮะเรียกว่าพระซิ่ง คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คือขโมยรถของญาติโยมสองคันเลยนะ
คันแรกขโมยออกมาจากวัดแล้วก็มาต่อด้วยคันม่วงคันนี้
คันแต่งซิ่งเนี่ยนะฮะแล้วเขาบอกโอ้โหขับเร็วมากกลางท้องถนนเลย
เหมือนกับเป็นนักแข่งเลยอะเออนะครับจนท้ายสุด
จนมุมตำรวจเพราะขับเข้าไปในเขตชุมชนในเขตเมืองฮะ
พระก่อเหตุชิงรถกระบะของญาติโยมอันนั้นคือรถคันแรก
แล้วก็ขับหลบหนีออกจากสำนักสงฆ์บ่อลูกรัง
ตั้งอยู่ที่บ้านม่อนหินเหล็กไฟอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ทีนี้พระบอยซึ่งอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นชาวอุบลราชธานี
แต่ว่ามาบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแห่งนี้
บนเขาแม่สอดจังหวัดตากมานาน สี่ ปีแล้ว
แล้วก็เพิ่งจะย้ายมาที่สำนักสงฆ์บ่อลูกรังได้เพียงสี่วัน
ทะเบียนกไก่ทะเบียนกรุงเทพของญาติโยมที่มาทำบุญ
แล้วญาติโยมคือเขาจอดแล้วก็เสียบกุญแจรถไว้ไง
ไม่คิดว่าอยู่ในสำนักสงฆ์จะมีใครมาขโมย

พระเนี่ยขับรถหลบหนีออกมาทันทีนะฮะก็ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน
ทีนี้เจ้าของรถแล้วก็พระลูกวัดรูปอื่น
พากันขับรถไล่ตามเลยแต่ตามไม่ทัน
เนื่องจากพระบอยขับรถหลบหนีด้วยความเร็วสูงเลย
แล้วเหมือนมีความชำนาญเหมือนเป็นนักแข่งแหละ

ต่อมาพระบอยเนี่ยขับกระบะไปจอดหน้าเต็นต์ขายรถมือสอง
ที่เจ้าของเขาจอดติดเครื่องอยู่
จากนั้นแหละฮะยิ่งซิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะคุณนะ
ขับหนีมุ่งหน้าเข้าไปในเขตเทศบาลนครแม่สอดด้วยความเร็วสูง
ทีนี้ตำรวจพยายามขับรถติดตามและสกัดจับ
เนื่องจากเป็นช่วงเวลาเย็นคุณ สี่ห้าโมงแล้ว
คนเขาเลิกงานนักเรียนก็เลิกเรียน

ตำรวจกลัวว่าจะมีประชาชนได้รับอันตรายนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมขณะพระบอยขับไปในเมืองนะ
ยังสามารถหักรถขับหลบหนีได้อย่างชำนาญอีก
ก็นี่ไงถึงบอกว่าแบบเหมือนนักแข่งเลยเชี่ยวชาญมาก
เพราะมีรถราเยอะรถก็ติด
พระบอยขับรถพุ่งไปชนท้ายรถกระบะคันนู้น
เห็นไหมคันสีดำที่จอดติดไฟแดง
ทีนี้ตำรวจก็เอารถตำรวจมาขวางหน้าขวางหลังเลย

จะต้องเอาตัวพระบอยออกมาจากรถให้ได้

พระรูปนี้ไม่เปิดตำรวจส่องไป

แต่เจ้าของรถคันนี้เขามีกุญแจรีโมทอยู่สองอัน
เขาก็เลยกดรีโมทติ๊ด
คุณ ประตูด้านหลังเปิดทันทีและรถก็เปิดทันทีพระบอยจนมุม เปิดได้
ก็เลยต้องเปิดประตูลงมาแบบนี้นะครับ
ทีนี้ตำรวจตรวจค้นย่ามพบเงินสดหลายพันบาท

เดี๋ยวก่อนมีดพกสั้นนี่อยู่ในเครื่องอัฐบริขารของพระไหมนะคะ
คงพกไว้นะฮะเล่มเล็กเนี่ยนะฮะสั้นนะฮะ
สอบสวนเบื้องต้นสังเกตพบว่าพระบอยมีอาการผิดปกติคุณ
ให้การวกวนเหมือนคนเสียสติแต่ก็ยอมรับนะ
ว่าได้ขโมยรถขับมาจริง ตำรวจพยายามถามในเบื้องต้น อืม
แล้วเอามาทำไมพระท่านขับมาทำไม
ตอบแบบวกวนไปมานะครับทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้
ตำรวจนำตัวพระบอยไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ผลตรวจเบื้องต้นพบคุณ พบมีสารเสพติด
ไม่ทราบชนิดอยู่ในร่างกายตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ
แล้วก็ควบคุมตัวพระบอยไปศึกแล้ว
ที่วัดป่ากลางเขาแม่สอดเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนตำรวจจะคุมตัวอดีตพระบอยแล้วนะ
ตอนนี้ไปอดีตแล้วมาดำเนินคดีในข้อหาขับรถ
เสพสารเสพติดและขับรถประมาทหวัดเสียวนะครับ

คือกระบะแล้วก็หุ่นใดสีม่วงได้รับความเสียหาย
ก็มีพระชั้นผู้ใหญ่จะมาช่วยจ่ายค่าเสียหายให้แทน
เพื่อเป็นการทำบุญจากกรณีที่เกิดขึ้น
เมื่อวานตำรวจสอบประคำพระบอยเนี่ยบอกว่าเนี่ย

สรุปไม่ได้ชดใช้เองนะฮะ
หลังเกิดเหตุนี้พันธบรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อน

สั่งการให้ตำรวจสายตรวจตอนนี้ต้องสนที่กำลัง
ร่วมกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้มงวดป้องกันอาชญากรรมทุกประเภทนะคุณนะ
โดยมุ่งเน้นตรวจหาสารเสพติดกลุ่มเป้าหมายด้วย
ขณะเดียวกันให้ตำรวจสายตรวจประชาสัมพันธ์เตือนประชาชน
อย่าเผลอเสียบกุญแจรถทุกชนิดคาไว้
และอย่าจอดรถติดเครื่องยนต์โดยไม่ได้อยู่ในรถ
ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คนร้ายก่อเหตุขโมยรถได้โดยง่าย
เขาบอกโอ้โหแม่สอดเมืองสงบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เมื่อวานก็ลุ้นระทึกกันในช่วงเย็นนะนะ